เออให้มาส่งผิดที่นี่
ใคร ลีลาคือคนส่งเหรอ ใคร
ใครวีระคะ ผัวใครชื่อพีระนัท บายพรพรชิตา ใคร ไม่ใช่ไม่มีใครชื่อนี้นะ อ้าว
โบตี้ด้วยใคร ใคร
ไอพรเหรอ ไอพร ไอพอมัน
อะไรวะ วันนี้พ่อไม่ เฮ้ย
อยู่ อ้าว ตอนนี้ พัน
ของใคร แล้วของใครอะ อ่าไม่มีคน อ่า เดี๋ยวรู้เรื่อง เอ้า โทร

เขาให้ใครคะ ไก่ด้วยเว้ย
หรอ

ว่าอยากกิน ไก่ สวัสดี ครับ คุณลูกค้าครับ อันนี้มาส่งที่เมอร์ซี่คลินิกใช่ไหมครับ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ ชื่อเล่นค่ะชื่อเล่น
ผู้รับชื่ออะไรครับ ผู้รับชื่ออะไรครับ
มาก

ให้มาส่งผิดที่นี่ ใคร ใคร

ใคร ไอพรเหรอ

เขาให้ใครคะ

หรอ แม่สายหรือเปล่า เห็นแม่สาย
ชื่อเล่นค่ะชื่อเล่น ใช่ไหมครับ
ผู้รับชื่ออะไรครับ ผู้รับชื่ออะไรครับ มัก

ขอบคุณค่ะ
เป็นคนถ่ายคลิปแล้วมันเงียบสุดด้วยนะ

ชิเลนก่อนชิเลน
คุณลิดใช่ไหมครับ
ผู้รักชื่ออะไรอีกมั้ย
ผู้รักชื่ออะไรอีกมั้ย

มันหายคลิปแล้วมันเยี่ยมสุด

อันนี้มาส่งที่เมอร์ซี่คลินิกใช่ไหมครับ ไม่ไม่

ชื่อเล่นค่ะชื่อเล่น เครดิตใช่ไหมครับ

ขอบคุณค่ะ